ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าใครจะช่วยได้บ้างปัญหาเพื่อนบ้านค่ะ
ป้าข้างบ้านเป็นยังไงคือมีคนเข้ามาร้องผ่านสื่อบอกไม่ไหวแล้วจริงจริง
ทนมาปีกว่าและไม่ไหวจะทนแล้วกับป้าข้างบ้านอ่า
ป้าแกด่าทุกคนเลยเหรอเช้าเย็นเดินด่า
ไล่ด่าลูกบ้านคนนั้นคนนี้ไปตลอดเลยถ้าเราฟังเงียบไม่เถียงกลับ

แกเครื่องก้อนอิดบ้างล่าสุดนี่เครื่องมีด

เติมคำในช่องว่างมารัวเลยจริงจริง
แรงมากนะคะแต่ละคำที่มันถูกปล่อยออกมาเนี่ย
เป็นคลิปที่ชาวบ้านในโครงการหนึ่งเขาส่งมาให้ทีมข่าวบอก

นี่คือป้าเพื่อนบ้าน ชอบด่าชอบหาเรื่องข้างบ้านตลอด อ่ามันยังไงกัน
ถ้าใครด่ากลับนี่คว่างของเลยกระเบื้องเอ่ยมีดเอ่ย
บางครั้งอยู่เฉยป้าแกก็เดินมาด่า
ไม่ใช่ครั้งสองครั้งแต่ด่าเป็นปี
ชาวบ้านเขาก็เลยรวมใจกันถ่ายคลิปส่งตำรวจค่ะ

เอายังไงดีไม่รู้คำที่ออกมานี่กระเด็นกระโดนไปโดนใครบ้างนะคะ

ป้านกเห็นบอกว่าชื่อป้านกนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแซ็กอย่างนี้ต้องให้แซ็กไปคุยหน่อยสิ
แซ็กจะใช้ลูกอ้อนป้าไหวไหม
แซคนัทวินลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านก่อน
แซคนัทวินดาวติ๊กต๊อกของเรา
ใช่ค่ะไปคุยกับไปคุยกับชาวบ้านก่อน
ชาวบ้านก็บอกอ่าแซ็กแซ็กเอาวงจรปิดไปดูนะ ครับ
ทุ่มป้าเขาเนี่ยแกเดินไปเดินมาแล้วก็ด่าเพื่อนบ้านไปทั่วเลย
คลิปนี้คลิปนี้ ก็เดินด่าไปเรื่อยเนี่ย

แซ็กก็ถามเหมือนที่คุณผู้ชมหลายคนถามว่า
อะไรทำให้อยู่อยู่ป้าแกด่าคือมันมีอะไรเป็นจุดชนวน
หรืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเออมีคนไปทำอะไรแกไหม
หรือยังไงอยู่อยู่แกถึงมาเดินด่าแบบนี้ มันต้องมีสาเหตุ

สิ่งที่จะทำให้ป้าแกอารมณ์ขึ้นแล้วด่ากราดคนก็คือ

ถ้ามีคนถอยรถและแสงไฟท้ายรถมันสว่างเข้ามาในบ้านแกแกโกรธ

มันส่องเข้ามาที่บ้านแกแกโกรธอารมณ์ขึ้นเลย

หรือถ้าเป็นแสงไฟอื่นอะไรถ้าส่องเข้าบ้านแกแกโกรธ

เพื่อนบ้านบอกว่าป้าแกจะเดินออกจากบ้านมาสองเวลาเท่านั้นค่ะ

ตอนเช้าแกจะเดินไปเดินมาปกติไม่ด่าใคร

ด่าเป็นชุดเลยหรือเป็นช่วงคนกลับบ้านหรือเปล่า
ด่ากราดเป็นชุดเลยถ้าไม่เถียง
Stop ไปเรื่อย อ่าแกจะด่าอยู่ นั่น stop เลยเหรอ

เขาก็ด่าใหญ่เลยบอกให้เรียกออกมาเลยครับ

เขามีปัญหาบ่อยขนาดไหนพี่?

กลางคืนก็เดี๋ยวถอยรถเข้าบ้าน
ไม่ได้เดี๋ยวทีมข่าวใช้ไฟเยอะด้วยไง

อุ้ยปากเครื่องมาทำไมเนี่ยอิ๊ดเนี่ย
มาทำไมเนี่ยอิดเนี่ย ตายแล้ว ไม่โดนหัวนี่ โดนเหรอล่ะ

บางวันแกด่ากันเองกับลูก

ว่าแกด่ากันเองกับลูกแล้วลูกก็ไล่แกออกจากบ้าน

รองผู้บังคับการภูทรจังหวัดสระบุรี

บอกเออเดี๋ยวต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นแหละ
แล้วก็จะคุยกับลูกของคุณป้าแกให้ด้วย
หลายคนบอกว่าคุณป้าแกน่าจะมีอาการป่วยหรือเปล่า
เจอไหม แซคได้เจอเหรอ แซคคุยกับป้านกเหรอ โอ้โหเป็นยังไง เจอสิ เจอ คุย
ป้าบอกว่า ป้าด่าจริง แต่ป้าด่าในบ้านป้า ป้าด่าในบริเวณบ้านป้า อ่า
ป้าคว่างจริงแต่ป้าก็คว่างในบริเวณบ้านป้า เออ จริงเหรอป้า
บางทีมันก็มาจุดพลุหลังบ้านเปิดเพลงดังกันใครจะทนได้อะ
แล้วพอเวลามีเรื่องนะแซคทุกคนก็เอามือถือถ่ายป้ากันหมดรวมหัวกันลุมป้าคนเดียวอะ
นี่ไง ป้าขอความเป็นธรรมด้วยนะแซ็ค
ป้าเนี่ยมีสติ ป้าแค่โมโห เพราะถูกรังแกก่อน แล้วป้ายกมือไหว้ด้วยนะ บอกถ้าป้าทำใครเดือดร้อนป้าขอโทษ
ได้ฟังนะป้าไม่เคยลบหลู่ใคร ถึงป้าอาจจะพูดไม่ดีไปมั่งนะ
แต่ความโมโหแต่ป้าก็ขอโทษทุกคนก็แล้วกันนะ
แต่จะมาพูดกล่าวหาว่าป้าบ้าบ้าอย่างเดียวน่ะ
คนที่มันหาเรื่องป้ามันก็ได้ใจอะสิจริงไหม

ป้า โมโหก็เหมือนคนบ้า แต่จริงแล้วป้าก็ยังมีสติอยู่ นี่
นี่ป้าบอกโกรธโกรธคือโง่โมโหมันคือบ้านะป้ายังมีสติอยู่นะแซ็ค

แต่คลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายมานี่นี่ป้า

เราไปคุยกับคนดูแลโครงการบ้านค่ะก็บอกว่า
กับลูกชายเนี่ยซื้อบ้านในราคาประมาณล้านสอง

มีปัญหากับชาวบ้านเกือบร้อยกว่าหลังคาเรือน

ถึงขนาดโครงการต้องมานั่งหารือกันว่า

ซื้อคืนในราคาที่ยื่นซื้อหรือจะขอบวกเท่าไหร่ก็ว่ามาเลย

เพราะอยากรักษาสภาพจิตใจลูกบ้านคนอื่นด้วย

อ่า คือมีการเคยไปคุยกับลูกป้าด้วยนะคะว่า
แต่ลูกบอกว่าแม่ไม่ได้เป็นอะไรแม่ปกติดี

เราไปคุยกับสมาชิกอบตหนองปริง
บอกว่าเมื่อปีหกสี่คุณป้ากับลูกเคยเช่าบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่แปด

แล้วก็เลยถามว่าเออแล้วมันมีสาเหตุอะไรไหม
อันนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะป้าแกกินเหล้า
ป้าแกกินเหล้าแล้วมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนเลยมีอาการระแวงคนอื่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครับ
ลูกเคยพาป้าไปหาหมอแล้วหมอบอกไม่เป็นไร ก็เลยกลับมาบ้าน
พอเกิดเรื่องเขาก็โทรหาลูกป้าเนี่ยบอกเออยังไงพาป้าไปรักษาไหม
ลูกป้าก็บอกว่าเอองั้นก็ช่วยประสานให้ผมทีก็แล้วกัน
แต่ก็คือก็ยังไม่รู้ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ค่ะ
เพราะป้าแกบอกแกมีสติน่ะ
ป้านกบอกว่าเอาละในเมื่อทุกคนเห็นว่าป้านกแกยังมีปัญหาอยู่เนี่ย
จะไปรักษาอีกสักรอบก็ได้แต่ว่ายังไงเนี่ยอยากให้มีคนช่วยประสานเรื่องราวให้หน่อย

คือความจริงถ้ามองอีกมุมหนึ่งต้องก็น่าเห็นใจแกนะ
เพราะแกก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าแกทำอะไรอยู่

ทุกฝ่ายนะรวมทั้งป้านกนะแต่สิ่งที่ป้าเป็นอยู่เนี่ยมันก็เป็นอันตรายกับคนรอบข้าง

เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองให้แซคช่วยดูแลให้ต่อกันแล้วกัน

เรื่องการประสานใช่ไหมเพราะลูกชายเขาบอกว่าถ้าจะเอาแม่ผมไปรักษาอีกรอบนึงผมก็ไม่ติดนะ
ผมเคยพาไปแล้วแต่หมอบอกไม่ได้เป็นอะไร

แต่ถ้าครั้งนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ตามคลิปแบบนี้ทุกคนเห็นว่าแม่ผม ควรจะไปหาหมออีกรอบนึง ผมก็ไม่ติด
แต่ช่วยประสานหรือว่าบอกเจ้าหน้าที่ยังไงประสานให้หน่อย

จะช่วยประสานเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเทศบาล

ใช่ค่ะเพราะว่าแบบของขอ
คือถ้าถึงขั้นคว่างมีดมันก็อันตรายแล้วไงคะ
ถึงจะคว่างในบริเวณบ้านแต่ถ้ามันมันลอยไปบ้านอื่นอย่างนี้
แล้วมันไปโดนคนโดนอะไรมันก็เอาจริง

ถูกต้องฮะโดยเฉพาะป้าเองป้าก็จะต้องโดนคดีไง

ตอนนี้มันยังไม่เกิดเหตุที่บาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรกันขึ้นมาไง